หลังจากที่ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกเสียชีวิตลงเนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางรัก
ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลบอกว่าก็จะสานต่อเจตนารมณ์แล้วก็ดูแลพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกอย่างสุดความสามารถค่ะ
นางสุภาวดีสิทธิกรภัยบูลผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางรัก
เปิดเผยว่าทางสำนักงานเขตบางรักในฐานะผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกจะสานต่อเจตนารมณ์แล้วก็ดูแลพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกต่อไป
หลังอาจารย์วราพรสุรวดีผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกเสียชีวิตลงอย่างสงบ
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุตกจากชั้นสองของบ้านพักอาการสาหัส
ขณะที่พยายามเอื้อมมือจับแมวมากินอาหาร แล้วก็ไปพักรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ที่สถาบันประสาทวิทยานานกว่าหนึ่งสัปดาห์
โดยทางสำนักงานเขตบางรักจะประชุมร่วมกับคณะกรรมการที่ดูแลพื้นที่เพื่อหารือแนวทางบริหารจัดการและเตรียมจัดทำประวัติของอาจารย์วราพร
ซึ่งเป็นบุคคลแบบอย่างบรรจุไว้ภายในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าว อาจารย์วราภรณ์นะคะมีความสนใจด้านศิลปะวัฒนธรรมนำบ้านและก็ที่ดินย่านเจริญกรุงก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกหรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางรักและอุทิศตัวให้กับพิพิธภัณฑ์นี้
ตลอด ก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์วราภรณ์ได้เปิดรับบริจาคเงิน สิบ ล้านบาทเพื่อซื้อที่ดินที่ติดกับพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก เนื่องจากเจ้าของที่ดินมีแผนสร้างตึกสูง แปด ชั้น ซึ่งก็จะบดบังทัศนียภาพแล้วก็กระทบโครงสร้างของพิพิธภัณฑ์ ขณะที่การเปิดรับเงินบริจาค สิบ ล้านบาทในครั้งนั้นนะคะ ก็กลายเป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลมีเดีย และในที่สุดก็สามารถจัดซื้อที่ดินได้ค่ะ